มาส่งกำลังใจให้กับสองครอบครัวกันก่อนนะคะ
ครอบครัวแรกที่พบเจอกับความสูญเสียค่ะ

ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
เรื่องเศร้าของครอบครัวตลกชื่อดังคุณจตุรงมกจกนะคะ
กับการสูญเสียคุณแม่ปรานีผลบุญค่ะ
ที่จากไปอย่างสงบนั่นเองนะคะ
หลังจากที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโพธารามนานเกือบหนึ่งเดือนนะคะ
ซึ่งก็มีคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นตุ๊กกี้สุดารัฐ
คุณบอยปกรณ์ดีเจบุโกะและอีกหลายต่อหลายคนนะคะ
ส่งกำลังใจให้อย่างมากมายค่ะ
ทางครอบครัวแจ้งกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมคุณแม่ปราณีผลบูรณ์
ที่จังหวัดโพธารามจังหวัดราชบุรีเป็นเวลาสามคืนค่ะ
ก่อนจะมีการประชุมเพลิงในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนทางฝั่งของนางเอกสาวนะคะกรีนอัศดาพรค่ะ
เธอเองก็สูญเสียคุณพ่อเช่นเดียวกัน
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะด้วยอาการหัวใจล้มเหลวค่ะ
บอกว่าไปสบายนะป๊าป๊าไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
กรีนเก้ยกลอยนะคะแล้วก็ทุกคนดูแลตัวเองได้แล้ว
ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะ
เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายเลยนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวก็กำลังเดินทางไปรับร่างของคุณพ่อที่เกาะสมุย
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนากลับมาที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัว
และณโอกาสนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอแสดงความเสียใจมาด้วยค่ะ